กลุ่มหนึ่งเด็กผู้หญิงทั้งผู้ชายอายุแบบสิบกว่าเขาก็ไปเล่นกันตามภาษาเด็ก
แต่มีผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งอายุสักห้าสิบกว่า
ไม่พอใจเขาจะนอนมาเล่นทำไมเอาหนังสติ๊กยิงเด็กผู้ชายไปสองคน
แล้วไปจับหน้าอกเด็กผู้หญิง ถามว่าทำทำไมโอ้ผมไม่รู้ตัวหรอก
ตอนนั้นง่วงอยู่ เอออันนี้เหตุผลเขานะครับดูสิฮะ เฮ้ย
อันนี้ก็ทำให้ตำรวจของสพพระประแดงเขาก็ต้องไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีเด็กผู้ชายโดนทำร้ายเด็กผู้หญิงโดนลวนลามที่บริเวณสนามเด็กเล่น
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดมันคือสนามเด็กเล่นเด็กเขาก็ต้องไปเล่นกันถูกไหม
ค่ะสนามเด็กเล่นอยู่ตรงข้ามกับหอสมุดของเทศบาลเมืองนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็ไปจับกลุ่มนี่
ผู้ชายผู้ก่อเหตุอายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะพร้อมกับของกลางเป็นกระเป๋าเป้
สีดำข้างในเป้มีหนังสติ๊กหนึ่งอันแล้วก็มีลูกหินสามลูก
เขาชื่อว่านายสันติเค้นสอบไปเค้นสอบมาคือตอนแรกปฏิเสธ
ผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่องผมมานอนผมง่วงผมหลับก็ว่าไป
แต่สุดท้ายสารภาพ อะผมใช้หนังสติ๊กยิงเด็กผู้ชายจริง
เพราะผมนอนอยู่ตรงนั้นแล้วเด็กมาเล่นเสียงดังย้ำแบบนี้
มันคือสนามเด็กเล่นนะแต่คุณคนนี้เขาบอกว่าเขาไปนอนตรงนั้น
เด็กมาเล่นเสียงดังก็เลยโมโหเอาหนังสติ๊กยิงใส่เด็กเข้าไป
ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะ เออเขาบอกว่าอ้าวแล้วจังหวะที่ยิงเด็กหมดแล้วอะ
ยอมรับไปจับหน้าอกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหนึ่งทีจริง
ทำไปเพราะง่วงง่วงก็เลยหลงลืมไปว่าทำอะไรไปบ้าง
แล้วมันหายง่วงไหมคะจับหน้าอกเขาแล้วมันหายง่วง
นี่เหตุผลเขานะฮะข้างคูกันไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
หนังกระติกยิงเพราะอะไร ฮะ เขาทำอะไรเด็กมันทำอะไรเรา
ฮะ ตอนนั้นก็มานอนนะครับ อ๋อเรานอนอยู่เด็กไปกวน
เราก็เลยโมโห ใช้หนังกะติ๊กยิงเหรอ
แล้วน้องผู้หญิงเราไปทำอะไรกับน้องเขา ใช่ครับ
จับหน้าอก เราไปจับหน้าอกน้องเหรอ
เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างแหละได้ยินเสียงใช่ไหมน้องแก้วนามสมมุตินะอายุสิบสองปี
น้องบอกว่าหนูออกมาจากบ้านตอนแปดโมงหนูก็ไปเล่นกับเพื่อน
ตามจุดตรงนั้นจุดตรงนี้แล้วก็มาสนามเด็กเล่น
กับเพื่อนเจ็ดคนตอนแรกเนี่ยก็เล่นกันไปไม่มีอะไรอยู่อยู่เนี่ย
ลุงคนนี้เดินมาเอาหนังสติ๊กยิงใส่เพื่อนบาดเจ็บไปสอง
คือน้องสุดยอดมากนะน้องเห็นว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ก็เลยเอาตัวเนี่ยไปขวางเอาไว้เพราะกล่าวว่าเฮ้ยคนโตคงไม่คิดว่าจะยิงผู้หญิงหรอกมั้ง
ยิงเด็กหรอกมั้งก็เลยเอาตัวไปขวางน้องผู้ชาย
แต่สุดท้ายเขาไม่ยิงแต่เขาเอามือเอื้อมมาจับหน้าอกไง เนี่ยฮะ โอ้โห
สุดท้ายก็เลยต้องวิ่งไปบอกร้องไห้วิ่งไปบอกแม่โทรหาแม่
มาช่วยหนูโดนกระทำแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหานายสันติไปนะครับ
กระทำการในที่สาธารณะรังแก่หรือว่าข่มเหงผู้อื่น

สุดท้ายก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ก็ไม่ทราบว่าตัวเขาเองทำไมถึงต้องมานอนในสนามเด็กเล่นนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นมาเป็นไปยังไงถึงมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ